ให้เรามีความหวังกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง
คือเลขตอนนี้มีครบแล้วนะศูนย์ถึงเก้าอะ

อันนี้ไม่ได้มีคำท้องถิ่นอะไรให้ว่ากันนะ

บ้านวังใส่ทองนะฮะตำบลซับเปิบนะฮะ
คือเมื่อคืนเนี่ยมีชาวบ้านเขารวมตัวกันสักสิบคนได้

มีไฟฉายดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้
ไปอยู่ที่ต้นยางนาอายุกว่าหกสิบปี

คุณทำไมเขาต้องไปตอนกลางคืนเหรอ?

กลางคืนมันมีบรรยากาศความศักดิ์สิทธิ์อยู่
แล้วก็เอาแป้งไปรูปต้นคนต้นยางนา
แล้วก็ไปหาเลขกันเขาได้เลขกันมานะ
มีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดก็ว่ากันไป

เขาต้องเอาแป้งไปโรยแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเหรอ?
ก็ไม่ทราบเหมือนกันไงแล้วแต่เขาจะจินตนาการแหละ

ในฝันเนี่ยคือจะเดินไปยกมือไหว้ก็จะสะดุ้งตื่นทุกครั้ง

แม่ก็เลยพากันเนี่ยยกขยงกันไป
ดูว่าดูซิว่าจะมีเลขหรือเปล่าแล้วก็เจอเลขมาสี่ตัว
นะครับนี่มันมีหนึ่งมีห้ามีสามมีเจ็ดแล้วแต่จะมองนะครับ
ไปต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปที่ศาลหลวงปู่สวงครับ
หลวงปู่สวงนะฮะเทวดาเดินดินนะฮะอยู่ในวัดทุ่งขี้เสืออำเภอสารพีนะฮะ
ชาวบ้านพากันไปขอเลขเด็ดไม่ขาดสายเหมือนกันนะฮะหลังจากมีชาวบ้านถูกรางวัลกันมาติดต่อกันหลายงวดแล้วก็ให้ไปดูเนี่ยเขาจุดธูปกราบไหว้แล้วก็มีเศษขี้เถ้าในกระถางธูปเป็นเลขมากมายมีเลขหกเลขสี่เลขหกเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขศูนย์อะไรก็แล้วแต่จะมองกันไปนะครับอันนี้ก็เอามาฝากคุณผู้ชมสองจังหวัดอย่างที่ผมบอกผมสัญญาเอาไว้นะว่าจะมีให้ทุกวัน